ยะหลายแห้งโอ้ยถุงพลาสติกขวดพลาสติกกินน้ำแล้วก็
เก็บโอ้ย ย่าเก็บขยะอยู่ เออเอาเอา
ได้เวลาก็ได้เนาะเออสวัสดีจ้า
มาแล้วเด้อมาใกล้ๆมาดูยายดาวข่าวอีหยัง
มาแล้วคุณผู้ชมเนี่ยมานะมาเห็นคุณยายเก็บขยะอยู่พอดีเลย
คุณยายเนี่ยไปดูคลิปคลิปหนึ่งจากติ๊กต๊อกมา
เขาให้คนในชุมชนเขาแยกขยะเนี่ยเป็นพี่น้องอยู่ในภาคใต้
อุ้ยดีเป็นโครงการที่สุดยอดจริงๆคุณยายก็เลยได้ถุงกระสอบออกมาแบบนี้
มาเก็บขวดน้ำเพื่อที่จะเอาไปคัดแยกขยะ

ไปดู เขาคัดแยกไว้เป็น ขวดพลาสติก
ไปหมดเลย นั่น และส่วนใหญ่ก็เป็นขวดพลาสติกนี่แหละเนาะ ในถุงเหมือนคุณยายเลยเห็นไหม คือกันเลย

เป็นโครงการที่สุดยอดจริงค่ะ
นี่คือการคัดแยกขยะของพี่น้องชาวตำบลหนองทง
อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง

ก็สนับสนุนให้คนในหมู่บ้านเนี่ย
คัดแยกขยะแบ่งเป็นแบบเบื้องต้นสามอย่างแบบนี้นะคุณยาย
ก็ไปอ่านข้อมูลมาของเขาเหมือนกัน
เขาบอกว่าแบ่งเป็นขยะอันตราย
แบ่งเป็นขวดแก้วกับขวดพลาสติก

แล้วเอาไปรวมกันที่ที่อบตหนองทงเนี่ย

แล้วถามว่าเอาไปรวมเสร็จแล้วเอาไปทำอะไร

เขาบอกว่าเขาเอาไปสร้างรายได้
แล้วก็เอาเงินมาสนับสนุนกิจกรรมของชุมชน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นกีฬา
การที่ในชุมชนจะเป็นมีประเพณีต่าง
เขาก็เอาเนี่ยรายได้จากขยะที่เขาคัดแยกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
มาช่วยเหลือมาส่งเสริม

จริงเนี่ยคุณยายเนี่ย
เก็บเสร็จแล้วเราขอเก็บอีกสักนิดนึงก่อน
เก็บในบ้านนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าเรื่องของการจัดการชุมชนเป็นเรื่องที่ดี